แหกโค้งเนี่ยกล้องหน้ารถบันทึกภาพได้
กลมสีแดงรถแหกโค้งไปชนเข้ากับอีกคันหนึ่ง
แล้วเสียหลักไปตกอยู่ข้างทางนี่ไง นี่เห็นไหม มันเป็นเลนสวนกันอะคุณนึกออกไหมฮะแล้วรถมันเสียหลักข้ามเลนของคนอื่นมาแล้วมาชนกับรถที่เขาสวนแล้วรถตัวเองเนี่ยตกลงไปข้างทางแต่ เนี่ย

บันทึกภาพไว้ได้นะคะก็เป็นหลักฐานแล้วค่ะนี่คือสภาพหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ศรีราชาพร้อมกับกู้ภัยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะเหตุการณ์นี้มีคนเจ็บด้วยค่ะจุดเกิดเหตุชี้พิกัดนิดหนึ่งปักหมุดกันนิดหนึ่งอยู่บริเวณขอบอ่างเก็บน้ำบางพระหมู่สี่โอ้ยตรงนี้เนี่ย บางพระเนี่ยมันเป็นถนนที่มันเป็นแบบ เขาใช้ความเร็วใช่แล้วโค้งเยอะมาก โค้ง
ศรีราชาชนบุรีค่ะจุดเกิดเหตุอย่างที่บอกไปเป็นถนนเลนสวนสองเลน
พอรถยนต์ทะเบียนงองูขอไข่สามศูนย์สามหนึ่งชลบุรีในสภาพเนี่ย
คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะรถเนี่ยปักหมุดเลยค่ะ
ทิ้มลงไปป่าย่าข้างทางสภาพพังยับ
เราไปถามคนขับคือนายอภิเชษสุดคางอายุสามสิบปี
ได้รับบาดเจ็บค่ะตอนนั้นไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการช่วยเหลือนำร่างออกมาก่อน
ฐมพยาบาลณจุดนั้นและนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จณศรีราชา
บริเวณเกาะกลางถนนค่ะคุณผู้ชมเนี่ยไปพบรถอีกคันหนึ่งนะคะ
หมายเลขทะเบียนขอไข่ออ่างสามหนึ่งห้าสี่จังหวัดชนบุรี
สภาพเนี่ยก็พังเหมือนกันค่ะผู้ขับขี่เขาบอกว่าขออนุญาตแล้วกันเนาะ
ไม่บอกชื่อนามสกุลแต่ให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ขับขี่รถมาตามเส้นทางตามปกติจนกระทั่งพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ซึ่งลักษณะทางอย่างที่เห็นคือเป็นทางโค้ง จู่ๆมีรถยนต์คู่กรณีขับขี่สวนมาด้วยความเร็ว
แล้วก็แหกโค้งข้ามเลนพุ่งมาชนเข้ากับรถตัวเองแล้วรถของเขาเนี่ยก็เสียหลักตกลงไปข้างทาง
ตำรวจบอกว่าไปตรวจภาพจากกล้องหน้ารถแล้วแล้วเดี๋ยวจะเรียกทั้งคู่มาสอบปากคำ
เรียกทั้งสองฝ่ายโดยเฉพาะคนที่เป็นตัวต้นเรื่องเนี่ยนะคะมาแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ